คุณผู้ชมครับผ้าคลุมสีขาวที่พันตัวคุณแตงโมอยู่
ที่พี่เต้หานี่อันนี้อันนี้นะฮะมีคนนึกได้แล้วว่าอยู่ไหน
ใครคะ อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่พูดแต่แรกอะคะ คุณแม่
คุณแม่อาจจะเพิ่งนึกได้คุณแม่บอกว่าแม่เห็นนะ
ว่าอยู่ที่ศพของน้องแตงโมนะฮะวันที่เอาขึ้นจากน้ำนั่นแหละ
ต้องไปถามกู้ภัยดูว่ากู้ภัยเก็บไว้หรือเปล่าเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับ
คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินนะครับเข้าพบพนักงานสอบสวน
ทำคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมที่กรบังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคหนึ่ง
คุณแม่พูดถึงกรณีที่สสพี่เต้นะฮะมาตามหาหลักฐานก่อน
แม่บอกแม่ขอบคุณสสเต้นะที่ตั้งใจช่วยเหลือ
โดยเฉพาะการจัดทีมไปหาผ้าคลุมสีขาวซึ่งแม่เองเห็น
เห็นผ้าผืนนี้ตอนเคลื่อนศพของคุณแตงโม

เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยูคนหนึ่งใส่ชุดสีทหาร
เคลียร์กระโปรงขึ้นมานะฮะเห็นชัดเจน
แต่ทำไมคนอื่นถึงมองไม่เห็นแล้วมันหายไปไหน
มีคนเก็บไปคงต้องไปถามเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูฮะแม่บอก

แล้วก็มีกระตันยูคนหนึ่งใส่ชุดทหารสีทหารเนี่ย
เคลียร์กระโปรงนี้ขึ้นมา
เห็นชัดชัดเจนทำไมทำไมคนอื่นไม่เห็นเหรอ
คุณแม่ทำไมเห็นชัดมากเลยเขี่ยขึ้นมาสูงด้วย
ในในในนั้นเราก็เห็นภาพอะ
เออว่าขึ้นมาเขียนขึ้นมาแต่ทีนี้ไม่รู้แล้วไปไหนล่ะ
ผ้าลูกไม้เนี่ยคุณแม่เห็นตอนที่เอาศพขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ

ศพนี่อยู่เฉยแล้วค่ะ แล้วผ้าลูกไม้นี่เห็นอยู่ที่ไหนตอน
เขาเขียขึ้นมาต่างหากอยู่ใกล้น้องนั่นแหละ

ใช่ ใครใครก็อาจจะเก็บไปก็ได้คุณแม่ว่านะ
ก็ต้องไปตามที่กระตันยูนั่นแหละ

แล้วก็เรื่องนี้ด้วยเรื่องกรมทันของคุณแตงโม
ที่ทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้วงเงินคุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะ
แล้วก็เป็นการไปออกทีวีรายการหนึ่งนะครับ
แล้วก็ใส่ชื่อน้องอิสเตอร์ลูกสาวของคุณกระติกเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ย
แม่เอามาด้วยเนี่ยฮะที่ถืออยู่
เอามาฝากไว้กับพันธบรวจโทอูเทนหงทองพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
เพราะว่ากระติกเนี่ยยังไม่ติดต่อมาขอรับกรมทัน
คิดว่ากระติกคงไม่กล้ามาเจอหน้าแม่
และกติเองก็ไม่เคยติดต่อแม่มาอีกเลย
นับตั้งแต่เจอกันที่งานไว้อะไรคุณแตงโม

ทั้งใบมรณบัตรของคุณแตงโมทั้งกรมฐานเอาไว้ให้
ก็นะฮะบอกว่ากระติกมาเอาจากตำรวจแล้วไปยื่นรับเงินได้เลย
คือแม่ต้องการทำตามเจตนารมณ์ของคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็ต้องการให้เห็นว่าแม่ไม่ยุ่งเรื่องเงินของคุณแตงโมนะ
หวังว่ากระติกจะรีบดำเนินการเพื่อนำเงินไปดูแลลูก
และแม่เชื่ออีกว่าเงินหนึ่งล้านบาท
ถ้าใช้เป็นทุนการศึกษาก็น่าจะใช้ยันจบปริญญาตรีได้
ขณะที่ช่วงบ่ายของวันนี้นะฮะ
แม่นะฮะแม่กลุ่มเพื่อนแล้วก็คุณแตงโม
จะไปทำพิธีไว้อะไรที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
แม่บอกว่าผ่านมาหนึ่งเดือนแม่ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้ว
โดยเฉพาะผลชนสูตรศพของคุณแตงโม
ส่วนจะเผาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอตำรวจแถลง
สรุปสำนวนคดีก่อนแล้วจะดำเนินการ
ส่วนปอกับโรเบิร์ตที่บอกจะสารภาพทุกอย่างหลังบวช
แม่ก็ยังเชื่อฮะ เชื่อว่าทั้งสองคนจะสารภาพ อืม
ให้แม่ฟังแม่รอฟังอยู่นะ
ค่ะก็เอาที่แม่สบายใจนะ นะคะ ครับ